ช่วงนี้ครับมาติดตามความพร้อมของฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปนะครับ
ซึ่งคู่ชิงก็คือบึงเกียรติอังโกครับทีมจากลีกกัมพูชา
และบุรีรัมยูเนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยนะครับ
จะแข่งขันวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ทางไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
ติดตามความพร้อมของทั้งสองทีมว่ามีผู้เล่นที่น่าสนใจที่จะชิงชัยกันในวันอาทิตย์นี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
บุรีรัมยูไนเต็ดลงเล่นรายการนี้ในฐานะแชมป์โตโยต้าลีกครับ
ปี สองพันสิบห้า ทีมปราสาทสายฟ้าประกาศศักดาคว้าไปแล้ว สาม แชมป์
ประกอบไปด้วยฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกแชมป์โตโยต้าลีกครับ
และแชมป์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นการคว้าแชมป์แบบไร้ภายสมัยที่สอง
ฟุตบอลรายการนี้ถือเป็นโทฟี่ใบที่สี่ในเส้นทางการกวาดทุกแชมป์ที่ลงแข่ง
ตามที่นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรประกาศกล้าวไว้ก่อนหน้านี้
นัดดรีมไฟนัลเจอกับเมืองทองยูเนเต็ดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
ขุมกำลังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่รู้จักของแฟนบอลไทยดีอยู่แล้ว
ไล่ตั้งแต่อันเดรสตูนเยสเซ็นเตอร์ฮาฟทีมชาติเวเนซุเอลา
กรวิทนามวิเศษกองหลังทีมชาติไทย
รวมทั้งธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมช้างศึก
ขณะที่แดนกลางนำทัพโดยสุชาวนุษนุ่มกัปตันทีม
โกซุนกิมิดฟิลไดนาโมชาวเกาหลีใต้
แดนหน้าถือเป็นอาวุธเด็ดของทีมแชมป์ไทยลีก
กิเบโตมาเชน่าดาวยิงบราซิเลียนซัดไป ยี่สิบเอ็ด ประตู
และเดียโกหลุยซานโต้นักเตะยอดเยี่ยม
พ่วงด้วยดาวสันโวไทยลีก สามสิบสาม ประตู
ที่หวังสร้างสถิติทำประตูในทุกรายการ

บึงเกดอังกอร์ยอดทีมแห่งกัมพูชา
มีดีกรีเป็นแชมป์ลีกสูงสุดหนึ่งสมัยในปี สองพันสิบ
และรองแชมป์อีก สอง ครั้งในปี สองพันสิบสาม และ สองพัน
ส่วนฤดูการที่ผ่านมาผลงาน ยี่สิบสอง นัดในฤดูการปกติ
คว้าชัยได้ สิบแปด เกมเสมอ สาม และแพ้เพียงแค่นัดเดียว

บึงเกดเข้าร่วมฟุตบอลรายการนี้ในฐานะอันดับหนึ่งของลีกกัมพูชา
เส้นทางในรอบแรกชนะลาวโตโยต้าแชมป์ลีกลาว สองต่อศูนย์
ตามด้วยชนะย่างกุ้งยูเนเต็ดแชมป์ลีกเมียนมาร์ สามต่อศูนย์
เป็นทีมอันดับหนึ่งในรอบคัดเลือก
ก่อนจะพลิกล็อกชนะบีเคเมกบินเหยืองแชมป์วีลีกเวียดนาม สามต่อสอง ในรอบตัดเชือก

ขุนพลของยอดทีมแห่งลีกกัมพูชาชุดนี้นำทัพโดยจันวัฒนากา
เพลเมเกอร์ตัวเก่งที่ซัดไป สามสิบเจ็ด ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมา
จอมทัพถนัดซ้ายรายนี้ได้รับฉายาว่าแกเลตเบลแห่งกัมพูชา
เนื่องจากมีความเร็วและความเฉียบคมในจังหวะจบสกอร์
รวมทั้งการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีม
มีดีกรีเป็นนักเตะยอดเยี่ยมลีกกัมพูชา สอง สมัย ในปี สองพันสิบสี่ และ สองพัน
นอกจากนี้ยังมีควรราโบราวีศูนย์หน้ากัปตันทีมที่ยิงไป สิบเก้า ประตูในลีก
ซาเมลอาจายี่กองหน้าชาวไนเจเรียวัย สามสิบเอ็ด ปี
ที่เคยมาวาดลวดลายในไทยลีกกับบางกอกกลาสและชนบุรี เอฟ ซี
ศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างทีมเบอร์หนึ่งของไทยกับยอดทีมแห่งลีกกัมพูชา

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากสนามสุพัชลาศัยวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกา